ครับเมื่อวานนี้เมื่อวานนะฝนตกตั้งแต่เย็นยันเมื่อเช้า
ค่ะ เละเทะหมดครับรถก็ติดวัดโรงเรียนตลาดสาหัส
บางจุดนี่ครับ น้ำท่วมเขาบอกว่าที่สูงสุดเนี่ยเมตรครึ่งได้ฮะ
สูง ครับนี่คืออำเภอเมืองขอนแก่นคุณผู้ชมครับ ครึ่งคัน
ฝนตกหนักต่อเนื่องตลอดทั้งคืน วัดปริมาณน้ำฝนสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับ
เกินเก้าสิบมานี่ถือว่าสูงแล้วฮะอันนี้อีกเท่าตัวหนึ่ง
ทำให้เกิดน้ำท่วมในเขตเทศบาลนครขอนแก่นหลายจุดครับ
เฉพาะถนนมะลิวัน เจ้าหน้าที่ต้องปิดเส้นทางนะครับ
โดยให้รถเนี่ยสวนเลนนะครับกับรถขาออกเมือง
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับนายสมศักดิ์จังตระกุลครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ท่านไปติดตามสถานการณ์ด้วยตัวเองเลยนะครับ
นี่ฮะ เนี่ยครับท่านที่อยู่ซ้ายมือนะครับ
เสื้อแจ็คเก็ตสีเหลืองฮะ นี่แหละครับแล้วท่านก็สั่งการให้ตำรวจจราจร
ปพ นะครับปพก็คือกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะ
ไปดูแลไปอำนวยความสะดวกประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนครับ
ท่านยังขอให้กองช่างทหารนำกำลังพลมาตระเวนตรวจสอบสายไฟตามจุดต่างๆ
เพื่อความปลอดภัยของชาวขอนแก่นด้วยครับ ส่วนโรงเรียนคนตาบอดขอนแก่นนะครับ
รายงานข่าวกันไปตั้งแต่เช้าว่าระดับน้ำมันสูงมากเมตรถึงเมตรครึ่งน่ะ
โรงเรียนประสานปภจังหวัดครับขอเรือท้องแบนมาช่วยขนย้ายนักเรียนกว่า สี่สิบ คน
เพราะเด็กๆไม่สามารถอยู่ในห้องพักหอพักในโรงเรียนได้แล้วครับ
จากนั้นก็ประสานผู้ปกครองนะครับ
ช่วยมารับบุตรหลานกลับบ้านไปก่อนจนกว่าสถานการณ์น้ำจะดีขึ้น
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่น

หลังจากฝนตกติดต่อกันมาสองวันนะครับ
ได้นำกระสอบทรายมาทำแนวกั้นไว้
เพราะก็รู้ดีแหละว่าน้ำท่วมขังเนี่ยอยู่รอบๆแน่ๆเพราะฝนมันตกต่อเนื่อง

ตัดสินใจอบพยพเด็กออกไปก่อนครับ
ดีแล้วครับคุณครูที่ทำแบบนี้
น้ำท่วมฮะแม่แก้วสุดารัฐโพสต์
บอกว่าบ้านน้ำท่วมนี่แหละครับ
ดิฉันเห็นในไอจีด้วยเหมือนกันอันนี้

เดี๋ยวต้องรีบกลับไปดูหน่อยเป็นห่วงมาก
หลังจากโพสต์ลงอินสตาแกรมที่คุณวราพรได้เห็นไปแล้วครับ
แฟนก็เข้าไปให้กำลังใจบอกขอให้น้ำลดเร็ว
ล่าสุดแม่แก้วโพสต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ

น้ำลดระดับลงแล้วครับ
ไปจังหวัดติดกันสิครับชัยภูมิไม่แพ้กันครับ
พ่อแม่ลูกสี่ชีวิต
นี่ฮะคือจะขับรถผ่านฝ่ายน้ำล้นช่วงนี้

ในพื้นที่ตำบลบ้านไร่อำเภอเทพสถิตครับ
น้ำป่ามันทะลักลงมาจากอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม
นายทองสุกคนที่เป็นพ่อนะเล่าบอกว่า
โอ้โหคุณนักข่าวน้ำป่ามันมานะผมขับต่อไปไม่ได้
ก็เลยหนีไปนั่งตรงท้ายรถเก๋งแต่ก็ยังถูกน้ำป่าเนี่ย
ซัดรถตัวเขาเมียลูกชายอายุสิบสี่
ถูกน้ำพัดไปครับแต่ยังเคราะห์ดีฮะเนี่ยครับ
เอาตัวรอดเข้าฝั่งได้รอดตายบุดหวิดครับ
ความแรงนะคะเนี่ยความแรงน้ำป่า
ใช่ครับ แต่ลูกสาวอายุเก้าขวบนี่สิครับเสียใจมากๆ
เขาคว้าตัวลูกสาวไว้ไม่ทันฮะ
ไว้ไม่ทันน้องถูกพัดหายไปกับน้ำคุณผู้ชมครับ

นี่คือ ในช่วงที่พบศพน้องครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปถึงขอไปฮะสามกิโลเมตรครับ
กิโลเมตร เป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของครอบครัวนี้ครับ
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ
น้ำมาข้ามฝ่ายทะลักข้ามฝ่ายมาที่ดูเหมือนจะข้ามได้อย่าเสี่ยงนะครับ
เราไม่ได้อ่านข่าวนี้เป็นครั้งแรกครับคุณผู้ชมครับ
ปีนี้เจอแบบนี้หลายกรณีแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นอุทาหรณ์ช่วงน้ำท่วมฮะ
ภัยจากน้ำท่วมในอีกรูปแบบหนึ่งเลยค่ะสำหรับคนใช้รถนะคะ